ร้อนๆอยากจะหนีเที่ยวจริงๆเลย ทะเลน้ำตกอะไรเงี้ย อะ
มีที่แนะนำหลายคนอาจจะแบบกลัวทะเลจริงอาจจะไม่ชอบมันคันมันเค็ม
มีที่แนะนำนะคะที่หัวหินนะคะเป็นทะเลสาบจำลองค่ะ
ไปติดตามได้จากคุณชดารัฐโภคะธนวัฒน์กันเลยค่ะ
สร้างขึ้นใกล้กับบ้านพักตากอากาศท่ามกลางภูมิทัศน์ภูเขาที่โอบล้อมรอบๆ
ใครที่อยากไปเที่ยวทะเลเล่นน้ำสีฟ้าใสนะคะ ไม่ต้องไปไกลเลยค่ะ
ที่นี่ยังเป็นทะเลสาบจำลองแห่งแรกของโลกที่สร้างล้อมรอบพื้นดินเป็นเกาะกลาง
มีที่พักอาศัยอยู่ตรงกลางน้ำค่ะ เพื่อตอบโจทย์คนที่อยากเล่นน้ำทะเล
แต่ให้ความปลอดภัยได้มากกว่า เพราะไม่มีคลื่นลมแรงและไม่ต้องกลัวสัตว์ทะเลมีพิษค่ะ Then all the project is, is, is unique. This is a project more from a, a private club with eighty villas. We have a project that is more focused in sport. We can create uh, this magic environment from people that cannot go, cannot afford to go to the beach every weekend. Now they can have the
โดยจำกัดจำนวนเพียง ห้าพัน ราย มีค่าสมัครสมาชิก ห้าแสน บาทต่อปี
หากสมัครเป็นครอบครัวค่าสมาชิกประมาณ หนึ่ง ล้านบาทต่อปีค่ะ
แต่หน้าร้อนปีนี้ยังไม่สามารถใช้บริการได้นะคะ เพราะยังอยู่ในกระบวนการสร้างบ้านพักตากอากาศ
และคาดว่าจะเสร็จสมบูรณ์ให้เข้าพักและใช้บริการได้ภายในสิ้นปีหน้านี้ค่ะ ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน